เอามาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสวยร่างเล็กแต่ความสามารถแบบล้นเหลือ

ร้องเพลงนะจ๊ะไม่ใช่โชว์ตัวเฉยนี่แหละค่ะ
หลายคนเนี่ยพอจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าปรางเนี่ยมีพรสวรรค์เรื่องดนตรีใช่ไหม
เล่นไวโอลีนก็เป็นร้องเพลงก็เพราะหนุ่มๆเนี่ยหลายคนใจละลายกันเป็นแถวแล้วยิ่งช่วงนี้เขาโสดเนื้อหอมมากแล้วคุณดู
เอาตรงไหนมาแบบว่าไม่สวยเอาตรงไหนมาแบบไม่หลงรักเธอมองนานไม่ได้นะจะหลงเอา นี่แหละ นักร้อง สาว
แล้วก็ลีลาการแดนส์แบบเซ็กซี่ไฟลุกพี่แจ๊ค
เห็นแล้วก็คือนักร้องมืออาชีพท่านหนึ่งคุณดูนี่
คุณผู้ชมโอ้โหไม่ธรรมดาจริงนะ
เราได้โอกาสถามถึงความรู้สึกของปรางหน่อย
กับการได้จับไมค์โชว์ความเป็นนักร้องในตัวเธอ
แล้วก็ปลื้มใจมากเลยที่หลายคนชอบโชว์ของปรางนะฮะ

แล้วพอถามว่ามีค่ายเพลงตอนนี้มาทาบทามบ้างยัง
ปรางจะว่ายังไงไปฟังปรางเมาส์กันหน่อยดีกว่าจ้า

ไม่รู้ใครเห็นหรือเปล่าแบบน้ำตาจะไหล

แต่อันนี้มันคือมันร้องคนเดียวแบบทั้งเพลง
มันแบบมันมองไปมันสวยมากจริงอะค่ะ
อยากบอกแต่บอกไม่ได้เลย
เพราะเราก็อยากแบบเคารพผู้ฟัง

ต่อโสดค่ะโสดค่ะ
ตีมามีไหมถ้าบอกว่าไม่มีใครมาจีบเลย

ถ้าถามว่าคุยไหมยังไม่ได้คุยกับใครเลยค่ะ

ก็เนี่ยค่ะมันเหมือนมีอะไรให้หนูทำเยอะช่วงนี้
เดี๋ยวจะมีแฟนเป็นแฟนเพลง คำตอบดี

เดียวเอาอะไร ก็เลือกเป็นศิลปินนะคะ เพราะว่าจะมีแฟนเป็นแฟนเพลง